คุณผู้ชมครับ ไอ้คนร้ายคนนี้มันแสบ
มันไปขโมยรถกระบะนะ
รถกระบะเนี่ยมาจากพังงา มุ่งหน้าจะไปราชบุรีนู่น แต่ปรากฏว่าแวะสมุทรสงครามก่อน ครับ โอ้
ขอเอามอไซคัน แวะขโมยมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถกระบะมานะครับ
แล้วมันก็หนีไปราชบุรีโอ้โหเขาสกัดจับกันให้วุ่นฮะ
สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
ขับรถวนเป็น

ย้อน นี่ตำรวจดักทุกทางแล้วนะนั่นน่ะวนกันแบบนั้น แล้ววน

ตำรวจทางหลวงวังมะนาวจังหวัดราชบุรี
ก็ขับรถไล่ล่าคันนี้เป็นฟอร์ดสีแดง
ทะเบียนนะเจ็ดหกหนึ่งห้าปราจีนบุรี

มันอุตส่าห์แวะขโมยมอเตอร์ไซคันหนึ่ง
สมุทรสงครามอีกยกใส่รถมาอีกคันนึง

ทุกพื้นที่ช่วยกันสกัดจับจนมาถึงวังมะนาว

จังหวัดราชบุรีให้มาร่วมกันสกัดจับด้วย
คนร้ายก็ขับหนีอีกขับหนีวนไปวนมา
เหมือนที่คุณผู้ชมเห็นในกล้องวงจรปิดนี่แหละ

อำเภอปากท่อพุ่งลงคูน้ำไป

พุ่งลงคูน้ำไปแบบนั้นครับคุณผู้ชมฮะ

คนร้ายก็วิ่งหนีเข้าไปในป่ากก

ผ่านไปสามชั่วโมงได้แล้ว พบตัวในธีรวิทย์คำสุวรรณอายุ
เป็นคนคอนถม เป็นคนนครปฐมฮะ หนีเข้าไปในบ้านของชาวบ้านนะครับ
ที่ริมถนนรถไฟปากท่อเนี่ยริมทางรถไฟปากท่อเนี่ย
ก็ตบตาตำรวจด้วยกันยังไงหยิบเสื้อผ้าแถวนั้นแหละ
หยิบเสื้อผ้าของเจ้าของบ้านแถวนั้นเปลี่ยนซะเลยแล้วนั่งในบ้านนั่งจุ้ย
เหมือนก็เออบ้านฉันเอามาทำไมคุณตำรวจมาทำไมนี่ทำจุ้ย
นะครับก็ออกมามามาสอบสวน
เจ้าตัวปากแข็งนะครับบอกว่า

ส่วนตัวผมนี่ผมเดินหลงมาผิดบ้านลองดูฮะ

มีคนจับได้แล้วนะ ถ้ามีถ้าโกหกนะ

ไม่ใช่ผมตกใจ
เสื้อเล็กไปหน่อยนะ คือจังหวะไปถึงราวตากผ้าเขา
คงแบบว่าฉวยตัวไหนได้เปลี่ยนก่อนเว้ยเปลี่ยนก่อนตบตา

ธีรวิทย์ยังปฏิเสธ ธีรวิทย์ยังปฏิเสธ
แล้วก็ไม่ยอมให้การค้นกระเป๋าสตางค์นี้เจอตั๋วจำนำมีชื่อใคร
ปริชาติใครอะเมื่อกี้ไงที่เจอตัวคนแรกไปอะ
นายธีรวิทย์ก็เลยอ๋ออ๋อแล้วอ๋อแล้วผมคบกับปาริชาติครับ
นะครับแต่เต็กมันหนีไปแล้วนะพี่เต็กมันหนีไปแล้ว
ตำรวจคุมตัวธีรวิทย์กับปาริชาติไปสอบปากคำเพิ่มเติมครับ
แจ้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะ
แล้วก็ร่วมกันรับของโจรส่งตัวสพเมืองสมุทรสงคราม
แล้วก็จะนู่นประสานสพพังงาด้วยเพื่อดำเนินคดี
และจะสอบจะสวนหาข้อเท็จจริงนะครับ
แล้วก็จะตามตัวในเต็กด้วยในเต็ก
ในเต็กผู้ร่วมขบวนการนะครับมาดำเนินคดี
เต็กมอบตัวเถอะเพราะว่า